มาแล้วเลขคลิกชีวิตเดี๋ยวสอนหนึ่งจะไปแล้ว

รุ่นใหม่นะฮะที่จะใช้หกหลักกันนะครับ

แต่คราวนี้หกหลักอาจารย์ก็ต้องมาให้จับคู่จับคู่อีกหกหลัก
ใช่มีอีกหลายคู่เพิ่มเติม
และมีตัวเลขที่คุณผู้ชมจะต้องจับตาให้ดี

ใช่ค่ะคุณปออาจารย์ปอพร้อมอยู่แล้ว

ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับช่วงเลขคลิกชีวิตอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิต
มาอยู่กับคุณผู้ชมทุกเช้าวันจันทร์แบบนี้

อาจารย์ปรอาจารย์มาทั้งสัปดาห์เลย

ในอนาคตนะคะ ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ดังนั้นค่ะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องตื่นตกใจเนาะ
นะคะ เพราะทุกวันนี้คนยังจำสี่หลักของตัวเองอยู่นะฮะยัง คุ้นเคยกันอยู่ ค่ะ
แล้วก็ในกรณีถ้าเราบัตรหายหรือเราไปทำบัตรใหม่ในช่วงนี้

ก็จะคล้ายๆสูตรในสี่หลักเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
เราเริ่มกันเลย พร้อมกับการยกตัวอย่าง นะคะหกตัวนะคะหกตัว ถือว่าเป็นเลขเงินก้อนโตนะคะ เชิญครับอาจารย์ครับ ครับ ครับ

ทั้งหมด ห้า คู่ นะคะคราวนี้ล่ะ มีเรื่องของเงินทองให้เราพูดถึงเยอะละ ห้าคู่ครับ ครับ
คู่สุดท้ายอย่าลืมสูตรของเราคือมีห้าลงท้าย
มีห้าลงท้ายเพื่ออะไรนะครับอาจารย์ย้ำกันอีกครั้ง
ในการเก็บเงิน ใช่ สติในการใช้เงิน
หรือ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าห้าหกห้า สี่ห้า คือถือว่าเป็นเลขสตินะคะ ให้อยู่ตรงท้ายเป็นคู่สุดท้าย อ่าฮะ
เลขล็อตที่แล้ว ล็อตที่แล้ว หากคุณผู้ชมจำได้นี่ขึ้นหน้าจออยู่นะฮะ
อีกหนึ่งกรณี อย่างที่เราพูดกันว่าถ้าเราเป็นคนที่ใช้เงินเก่งจริง ครับครับ
ใช้มือเติบมากลงท้ายด้วยหนึ่งหกและหกหนึ่งนะคะ
แล้วส่วนอีกสี่คู่ทำยังไงดีล่ะ
ใส่เลขเงินเข้าไปเต็มเลย
เงินเดือนเงินเข้าเรื่อย
ใช่เงินเข้าเรื่อยถือว่าเป็นเงินก้อนเล็กนะคะ
ก็อย่างเช่นที่เราแนะนำเมื่อกี้คือ หกเก้าเก้าหก ก็อยู่ในกลุ่มนี้

มาจากเงินเดือนมาจากการค้าขายออนไลน์

เราต้องมาใส่ใน สี่ คู่แรก
เงินก้อนโตเมื่อกี้ที่แอบแนะนำไป
ปรากฏว่าทั้งประเทศไปเปลี่ยนเป็นรหัสนี้ไม่ได้

เงินก้อนโตที่เราพูดถึงเมื่อกี้อย่างเช่น เจ็ด แปด

หรือว่าพวก สองแปดสอง นะคะ ครับ

ก็คือเราต้องนำมาบวกรวมนำมาวางรวมให้ได้
แล้วอย่าลืมปิดสุดท้ายคือเลขสติค่ะ

แล้วก็เลขที่มีผลต่อความมั่งคั่งร่ำรวย

เผื่อจะได้เป็นคำถามถามคุณผู้ชม เอาอย่างนี้เลย
แจกเลยครับอาจารย์ เราจะแจกประมาณ หก ตัวดีกว่านะคะ อ้าว อ่าฮะ
จะเป็น เจ็ดแปดสอง ครับผม

ปิดด้วย ห้า หรืออีกกรณีหนึ่ง หก ห้า ก็ถือเป็นเลขสติ ครับ
และเงิน ทอง พร้อมเพียงกันนะคะอันนี้ถือเป็นเงินก้อนโตนะคะ อืมครับครับ
กรณีว่ามาจากการประสานงานขายของชิ้นใหญ่
ธุรกิจกิจการใหญ่ที่รับเงินเป็นแสนเป็นล้านนะคะ
มาฟังฝั่งนี้นะคะเรามาดูเงินก้อนเล็ก
แล้วก็เงินเดือนกันบ้างที่คนส่วนใหญ่ก็จะต้องการอยากจะรู้
อ้าวเริ่มเลยสอง สี่ หก นะคะ สาม ไปไม่ถึง

ค่ะสามสองอันนี้จำจำง่ายด้วยนะคะ

ลงท้ายด้วยห้าครับ ค่ะ อีกเลขหนึ่งนะคะ

ถ้าถามว่าตัวเลขพวกนี้ช่วยอะไรเราได้ ไหมเออครับ

ถ้าเราลองใช้ดูแล้วเดือนหนึ่งไม่เห็น
เงินไม่เข้าสักทีหรือเข้ามาแล้วก็ออกเร็วเหมือนเดิม
ก็แสดงว่าไม่ถูกฉลกแล้ว ลองชุดต่อไปครับ
อ่านะฮะวันนี้อาจารย์มาบอกไว้ก่อน
หลักที่จะใช้ในอนาคตหากคุณต้องเปลี่ยนจะเปลี่ยนอย่างไร
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจันทร์หน้ามาเจอกันแต่เช้าเห็นอาจารย์บอก
จะมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายปรับเปลี่ยนงาน
น่าสนใจมากส่วนหนังสือเล่มนี้
เดี๋ยวให้สอสองของผมบอกกติกาคำถามดีกว่านะครับ